ไปดูที่เพชรชบูรณ์ดีกว่าคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงหน้าแรง
น้ำในนาน้ำในบ่อมันก็แห้งขอดนะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
สำหรับการเก็บปลาเอามาตากกลายเป็นปลาแดดเดียว
แล้วคุณมึงเชื่อไหมว่าที่นี่เขาขายดีมากเลยนะคะ

ค่ะเนี่ยเขาขายกันเป็นเพลิงหมาแงนเล็กแต่ว่าไม่เล็กนะคะ

ขายกันอยู่ที่ริมถนนสายหนองไลวังโบดช่วงหลักกิโลเมตร
ตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
สัญจรไปมาก็จะเห็นเพลิงขายปลาแดดเดียวของพี่อนง
และพี่ประจักษ์สองสามีภรรยาที่เขารักกันนะ
ช่วยกันทำมาหากินอยู่ตรงนี้แหละ

เขาจะออกไปรับซื้อปลาสดจากชุมชน

เอามาคัดแยกก่อนแล้วก็ล้างทำความสะอาด

ไม่มีหัว ถูกต้อง มันมีหัวค่ะคุณ อ๋อเหรอ
เขาถูกตัดไปแล้วแลกมาแล้วนะจ๊ะ

แล้วก็เอาไปตากแดดเป็นปลาแดดเดียว

มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะสาธยายให้ฟัง

ขายกิโลกรัมละสองร้อยบาท

คุณขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะและอีกมากมายหลากหลายสารพัดปลาให้คุณผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกันนะจ๊ะ
โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบเอาไปทอดทานเอออร่อยจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาก็ขายดีมากยิ่งวันหยุดนะโอ้โหขายดีเป็นพิเศษเลย
เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าพี่เขาเนี่ยขายดียังไงก็เลยไปขอแอบถามหน่อยพี่
ขายได้เยอะสุดเนี่ยวันละเท่าไหร่
พี่เขาก็ตอบเบามาบอกแค่เจ็ดแปดพันเอง
ตอบเบาก็คือ เจ็ดแปดพันเอง
ใช่โอ้คุณผู้ชมเท่าที่ได้ยินดังนั้นก็แทบจะกรีดร้องเลยว่า
โอ้โหได้ถึงเจ็ดถึงแปดพันบาทต่อวันอะ
คุณชนะตักเพลิงไหม ตั้งข้างกันกับพี่เขาอะ

ต้องมีอาชีพเสริมแล้ว นะแต่ถ้าใครบอกโอ้ย จริง
ไม่สนใจหรอกว่าจะต้องขายได้เท่าไหร่แต่ฉันอยากจะซื้อกินเนี่ยไปได้ไหมล่ะ
ไปเลยนะจ๊ะที่ถนนสายหนองไลวังโบดช่วงหลักกิโลเมตรที่หก
บ้านตะกุดงามตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
อุดหนุนปลาแดดเดียวรสเลิศจากพี่อนงพี่ประจักษ์ได้
พี่เขาเปิดเพลิงขายตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นเลย
เล่าให้ฟังแบบนี้นะใครที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาตามท้องถนนต่างเนี่ย
คือถ้าผ่านจังหวัดที่เขามีแม่น้ำมีของเด่นก็คือปลาแม่น้ำ

ถูกต้องก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
คนไทยอย่างเราทานกัน จริงดิฉันชอบซื้อนะทานแบบปลาแดดเดียวแบบนี้
อร่อยนะคุณเอาไปทอดอย่างนี้ปลาช่อนแดดเดียวปลาดุกแดดเดียว
ต้องผ่านไปแถวสิงห์บุรีสิงห์บุรีอร่อยช่อนแดดเดียว
ปลาช่อนนะก็เป็นวิธีการถนอมอาหารเนอะ
เรื่องของการใช้ปลาแดดเดียวมาทำเป็นอาหารนี่แหละใช่แล้วจ้ะ